สัปดาห์นี้จับตามองนะฮะเรื่องของการประชุมสภานะครับ
รับหรือไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ทั้งในส่วนที่สสรัฐบาลเสนอสสฝ่ายค้านเสนอ
รวมถึงในส่วนของภาคประชาชนหรือไอลอร์เสนอ
กลุ่มราศดรเขานัดจะไปที่สภา
ล้อมทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเลยสิบเจ็ด พฤศจิกายนใช่
แต่ว่าเป็นการนัดกันในช่วงบ่ายช่วงเย็น
แต่ว่าในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มไทยพักดี

แต่ทีนี้จะต้องดูเวลาว่าจะมีเวลาที่มาเจอกันหรือเปล่า

ส่วนเรื่องของการไปช่วยหาเสียง
สมัครนายกอบจในแต่ละท้องที่ท้องถิ่น
ตอนนี้หลายคนจับตามองไปที่ทางคณะก้าวหน้า
สำหรับทั้งนายธนทรช่อคุณพิธาอะไรที่ไปช่วยหาเสียง

เมื่อวานที่อายุทยานะครับมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ตอนนี้ทั้งในส่วนของคณะก้าวหน้าแล้วก็ในส่วนของพรรคก้าวไกล
เขาก็ไปช่วยผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับ

เป็นเสียงของกลุ่มปกป้องสถาบันอายุทยากว่าสามสิบคน
คุณกรยานีจูปรางหรือว่าคุณป้ากรยานีเนี่ย
ได้มาเผชิญหน้ากับนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลแล้วก็สอสอของพัก
ที่ลงพื้นที่พบประประชาชนที่วัดใหญ่ชัยมงคล

โดยกลุ่มปกป้องสถาบันได้ออกมาขับไล่กลุ่มสอสอพักก้าวไกล
แล้วก็ร้องเพลงหนักแผ่นดินนะครับ
นอกจากนี้ยังได้พูดคุยกับนายพิธาแล้วก็สส.

แล้วก็ยกเลิกการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ซึ่งคือได้มีการพูดคุย

ต้องใช้คำนี้ไม่ได้โตเถียงนะ
เพราะว่าในส่วนของคุณพิธาเอง
หรือว่าคือสไตล์เดียวกันกับคุณธนทรหรือกับคุณช่อหรือใครก็ตามเนี่ย
เวลาที่เจอแบบนี้เขาจะบอกว่า
เน้นเรื่องของการเจรจาทำความ เข้าใจ ใช่
เขาจะบอกเลยประโยคแรกที่จะพูดเลยคือไม่เป็นไรไม่เป็นไร

แล้วก็ค่อยคุยค่อยรับฟังกัน
ก็จะมีการพูดคุยกันแบบนี้ทำความเข้าใจกันแบบนี้
คุณจะฟังคุณก็ฟังคุณไม่ฟัง

ก็ไม่เป็นไร ต่างฝ่ายต่างก็อธิบายซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับ
นาทีนะฮะเหตุการณ์นี้ก็แยกย้ายกันไปนะครับ
อีกหนึ่งคนที่เจอกลุ่มปกป้องสถาบัน

ขณะที่เดินทางไปช่วยผู้สมัครนายกอบจหาเสียง

กระสุนก็ไปตกอยู่ที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

แต่เห็นว่าการดึงสาบานมาโจมตีคณะก้าวหน้า
ในเวทีการเมืองท้องถิ่นไม่เป็นผลดีนะครับ
หากไม่ชอบตนก็ควรไปรณรงค์
ไม่ให้ประชาชนเลือกเข้ามานะครับ
ไม่ใช่มาปิดกั้นสิทธิเสรีภาพกันแบบนี้นะครับ

นี่หลังจากรถเก่งของเธอนะ
คือเธอเอาไปจอดไว้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ามีมือดีเอาสติ๊กเกอร์นี้มาติด

แล้วถามว่าเธออยู่ในอุดมการคนละคั่วกับ
คือเธอบอกว่าเธอไม่ได้รักอย่ามายัดเยียดให้รักได้ไหมถ้าเกิดจะรักเดี๋ยวรักเอง
แต่ถ้าไม่รักเนี่ยอย่าเอามาติดไม่ชอบ
อย่าเอามาติดไว้เธอบอกว่าโอ๊ยเธอเนี่ยแทบจะไม่อยากเอามือไปแกะออกด้วยซ้ำ
แล้วไม่รู้ใครเอามาติดไว้ติดทำไมนะฮะ
แล้วก็แช่งให้คนที่เอาสติ๊กเกอร์แผ่นนี้มาติดไว้ที่รถของเธอ

เรื่องที่โพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
ขณะที่ในวันพรุ่งนี้ที่เราต้องจับตามองกันนะครับ
พรุ่งนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน รวมถึง สิบแปด พฤศจิกายน
วันจะเป็นวันที่มีการประชุมรัฐสภา
เพื่อพิจารณายัตติแก้ไขรัฐธรรมนูลจำนวนเจ็ดฉบับนะครับ
โดยกลุ่มราศดรและแนวร่วมที่สนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ฉบับไอลอร์หรือว่าฉบับประชาชนเนี่ย
เขาประกาศออกมาแบบนี้เลยว่า
จะเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์นะคุณนะ
วันแห่งอนาคตนะครับของประเทศไทย
ดังนั้นก็ขอเชิญชวนในการรวมพลังปักหลักชุมนุม
ล้อมสภาทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
แล้วคุณดูภาพนี้สิเรือก็จะไป
บนอากาศก็จะมีนกพิราบนะฮะทางบกเนี่ย
ก็ไปอยู่หน้าสภาอยู่แล้วล่ะฮะ
ก็เขานัดหมายเวลาบ่ายสามโมงเย็น
ยาวไปจนกว่าจะลงมติรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ฉบับประชาชนบอกว่าถ้าไม่รับร่างประชาชนเนี่ย
ไม่กลับ นี่คือการชุมนุมของกลุ่มราศดรนะครับ
แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งคุณกลุ่มไทยพักดี
ใช่ค่ะ ที่เราก็กลัวกลัวว่าเดี๋ยวจะมาจ๊ะเอ๋มาเจอกัน

กลุ่มไทยพักดีเนี่ยนำโดยคุณหมอวรงเดชกิจวิกรมนะคะ
นำกลุ่มเมื่อวานนี้บอกว่าวันพรุ่งนี้
นัดมวลชนพร้อมกันที่หน้าการรัฐสภาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ดักทางไว้ก่อนเลยเก้าโมงเช้าค่ะ
เพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูล
โดยการตั้งสอสอรอขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูลใหม่ทั้งฉบับ

ยืนยันว่าในวันพรุ่งนี้จะไม่เกิดการประทะ
ระหว่างกลุ่มไทยพักดีกับกลุ่มราศดร
มีการนัดหมายชุมนุมในพื้นที่เดียวกัน
เนื่องจากกลุ่มไทยพักดีเขาเลี่ยงไง
เขาบอกว่าเขามาก่อนเขามาเก้าโมงเช้า
แล้วก็ทำกิจกรรมใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมง

ส่วนกลุ่มราศดรเขานัดบ่ายสามโมงเย็น
ใช่นะคะก็เลี่ยงเรื่องของเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ต้องไปถามไปพูดคุยด้วย
เรื่องของการเตรียมความพร้อมการรักษาความปลอดภัย
ที่อาคารรัฐสภาแถวเกียรติกายท่านนี้ค่ะ
คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะคะบอกว่า
คือมาตรการรักษาความปลอดภัยของรัฐสภา
ของกลุ่มผู้ชุมนุมสองฝ่ายที่หลายคนหลายฝ่ายคาดว่า

ใช่คุณชวนบอกว่าได้มีการกำชับให้ดูแล

ไม่ได้มีการเพิ่มเติมเรื่องของมาตรการ

ส่วนบริเวณภายนอกอาคารรัฐสภา
เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ต้องคอยดูแล
คุณชวนย้ำบอกว่าแต่ก็ไม่ต้องไม่ประมาท

จนกระทั่งแบบทำให้การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติทั้งเจ็ดฉบับ

เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ตามกฎหมาย
แต่ก็ต้องสงบด้วยปราศจากอาวุธ
และต้องไม่ไปคุกคามสิทธิของคนอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นใครอยากมาอาคารรัฐสภาก็มาได้ก็เป็นสิทธิ์นะคะ
แต่อย่าลืมว่าต้องสงบแล้วก็ปราศจากอาวุธด้วยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่เป็นคนที่กำกับดูแลเรื่องของความปลอดภัย

พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็พูดถึงเรื่องของความพร้อมในการเตรียมรับมือของกลุ่มผู้ชุมนุม
บอกว่าได้มีการเตรียมกำลังไว้แล้วนะคะ
จำนวน สิบสอง กองร้อยขณะนี้อยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์
นอกจากกลุ่มไทยพักดีของหมอวรงกับกลุ่มราศดรหกสามนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร
แต่ว่าถ้าประเมินณตอนนี้รองพบชนบอกว่า

ครับ ส่วนนายกรัฐมนตรีนะฮะเมื่อเช้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ก่อนการประชุมนายกรัฐมนตรียิ้มแย้มทักทายสื่อมวลชนอย่างอารมณ์ดี
ก่อนจะตอบคำถามผู้สึกข่าวกรณีที่มีการกำชับเจ้าหน้าที่
ในการรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมที่นัดชุมนุมกันหน้ารัฐสภา สิบเจ็ด
พฤศจิกายนนี้หรือไม่นะฮะโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชา
บอกแบบนี้ครับบอกสั้นบอกว่าต้องเรียบร้อย
แล้วก็นี่เข้าไปนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมทันที
ส่วนข่าวที่ออกมาเมื่อเช้าที่นายศิราเจนจาคะให้สัมภาษณ์
บอกว่าจะคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนฉบับไอลอว์นะฮะ
บิ๊กป้อมในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ

ท่านอันนี้เป็นมติของพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
ป้อมบอกว่าไม่ใช่ใครพูดก็ต้องรับผิดชอบสิ
น่ากังวลนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูสถานการณ์แล้ว
ก่อนหน้านี้สวก็ไปยื่นให้สารรัฐธรรมนุนตีความใช่ไหมคะ
แล้วการแก้รัฐมนูลก็ต้องใช้เสียงสวแปดสิบเจ็ดเสียงไหมคะ
ก็ต้อง ต้องจับตามองตรงนี้ ก็ยากนะ